หรืออีฟานมาเช็คหน่อย แบบนี้ได้หรือเปล่าอะ

พอกรรมการชุดสีแดงคว่ำกะละมัง ฉันคิดว่าฉันถูกกำจัดออกแล้ว
สตาร์เชฟทุกท่าน ผมจะแจ้งคุณอีกครั้ง
สิ่งที่ผมต้องการไม่ใช่แค่ปริมาณ
แต่คุณภาพสำคัญที่สุด ผมอยากเตือนหวังหลิน เมื่อครู่คุณเริ่มสับหัวหอมแล้ว
คุณภาพของที่ออกมามันไม่น่าดูเลย
ผู้เข้าแข่งขันครับ ยังมีเวลาเหลืออีก สอง นาที

เหลือน้อยฮะ น้อยมากเลยเราต้องการปริมาณและคุณภาพ
สองนาทีสุดท้ายจะตัดสินว่าใครจะเป็นแชมป์ในรอบนี้
ผู้เข้าแข่งขันครับยังเหลือเวลาอีกสามสิบวินาที

สึกเครียดมากเลยจู่ๆก็รู้สึกเครียดขึ้นมาอย่างนั้นนะ
จะต้องหั่นดีๆ ไม่งั้นโดนกำจัดจุดอ่อนแน่ๆเลยละค่ะ

อันนั้นหั่นก่อนแล้วก็อันนั้นทีหลังครับ

เปล่าครับแค่ทำความสะอาดเหลือเวลาไว้ทำความสะอาดโต๊ะครับ

คุณค่ะ
วิธีหั่นที่เขาสอนผมไม่เคยใช้มาก่อน
พอผมลองหั่นก็เรียนรู้ได้เร็วเหมือนกัน
พอตัดหัวออกแล้วมีบางอันที่มันเป็นสี่เหลี่ยมไปเลย
ฉันไม่กล้ามองหอมของตัวเองแล้วก็ไม่กล้ามองของคนอื่น
เพราะว่าตอนนั้นน่ะ ที่จริงแล้วฉันขาดความมั่นใจสุด
มีผู้เข้าแข่งขันที่ทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ
คนแรกคือ เฮ่อจวินเสียง

คุณห่างจากคนอื่นๆอยู่มากเลย

ต่อไปผมจะประกาศชื่อคนที่สอง
เอ๊ะหวังหลินไปไหนแล้วเนี่ยผมกำลังอยากเจอ
หวังหลินติดธุระที่บ้านเธอกลับไปก่อนแล้วครับ

ผมเห็นคุณกับไปไข่นานฝีมือพอๆกัน จริงเหรอ?

คิดว่าระหว่างคุณสองคน ใครมีโอกาสชนะมากกว่ากัน
แรกๆหั่นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ
แต่ว่าหลังๆฉันรู้สึกว่าฉันทำตามขั้นตอนทุกอย่างเลยแล้วค่ะ
ผมคิดว่าอาจารย์หวังทำเป็นเล่นมากเกินไปครับ
เอาล่ะครับ ระหว่างคุณสองคนเนี่ย
ไปไข่นาน เชิญพักผ่อนรอก่อนฮะ
เป็นไปไม่ได้ อะ ไปไข่ นาน ไปไข่นาน

จู่ๆกรรมการก็มองมาที่คุณคงไม่มั้งอย่าเรียกฉันนะได้โปรดเถอะ
เอลล่า มันเกี่ยวกับหอมที่เธอซอย
และคนที่ต้องออกเป็นคนต่อไปถือถ้วยหอมซอยไว้ให้ ดีๆอ๋อ
เธอไม่เพียงมีปัญหาเรื่องคุณภาพ ยังมีปัญหาเรื่องปริมาณด้วย
คนนั้นคือ จูตัน
จูตัน วันนี้คุณได้ปริมาณน้อยที่สุดในการแข่งขันเลยนะ
ค่ะ ดังนั้นคุณเป็นผู้โชคดีคนที่สามต้องเข้าไปนั่งพักผ่อนรอก่อนนะครับ

คนที่จะคัดออกเป็นท่านต่อไปคือ

คณะกรรมการพิจารณาโดยภาพรวมแล้ว
คุณภาพของหอมซอยยังไม่ดีเยี่ยมเท่าที่ควรนะครับ
ดังนั้นขอเชิญคุณไปรวมตัวกับเพื่อนๆทางฝั่งโน้นด้วยนะครับ

ตาเชฟที่เหลืออีกหกท่านไม่ง่ายที่พวกคุณมาถึงจุดนี้ได้
อยากถามเอลล่าเป็นพิเศษ ในใจของคุณ คุณคิดว่าใคร จะเป็นผู้ชนะในการแข่ง

เอาละหวังหลิน
ก็จางเลี่ยงสิไม่มีอะไรต้องพูดแล้วอะ
ดูสิทั้งดีแล้วก็เยอะ ตัวก็สูงยังหล่อซะด้วยสิ
ขอบคุณครับเจ้หวังหลิน ทุกคนเชื่อมั่นในตัวผม ผมรู้สึกดีใจมากๆครับ
ลำดับต่อไปหลังจากที่เราคณะกรรมการได้ปรึกษากันแล้ว
และได้ดูผลงานของทุกท่าน พวกเราคิดว่าในวันนี้
ผู้ที่สมควรได้รับชัยชนะคือ

โอ้ โอปป้า

ทำไมถึงเป็นเขาล่ะ ซอยหอมได้ดีกว่าจางเลี่ยงอีกเหรอ ว้าว

ทำไมถึงเลือกจองอีวูแทนจางเลี่ยงกันล่ะ

เมื่อพูดถึงคุณภาพ พูดถึงความเร็ว หรือความละเอียดแล้วเนี่ย
จองอิลวูกับจางเลี่ยงมีความสูสีกัน

สิ่งที่กรรมการใช้ตัดสินนั่นก็คือจิตวิญญาณ

นอกจากคุณภาพ ความเร็ว ความประณีต
มีอีกสิ่งที่เรียกว่ายืนหยัด

คุณต้องทำตามเป้าหมายต่อไปนะครับ

ทุกท่านออกมาข้างหน้าเลยครับ
ทุกท่านการแข่งซอยหอมที่จบไป
ขอแสดงความยินดีกับจองอีวู คุณ
จะได้รับสิ่งที่ได้เปรียบที่สุด ได้เปรียบ
จะได้อะไรเนี่ย ต่อไปนะครับ การแข่งขันที่พวกคุณต้องเจอ

ได้ยินเสียงคำรามดังมากเลยล่ะ
เขาผัดอะไรอะทำอาหารอยู่เหรอ

ทดสอบความร้อนคั่วเกาลัด
โอ้โห ไปขาย เยาวราช ไง คนตัวสูงๆชอบทานนะ คะ
ขั้นตอนในการคั่วเกาลัดก็คือ
นำเกาลัดใส่ลงไปในกระทะที่มีทรายร้อน

การแข่งขันรอบนี้เลือกผู้ชนะ ห้า ท่าน
เพื่อเข้ารอบชิงชนะเลิศรอบถัดไป
ส่วนผู้ที่เข้าแข่งขันที่เหลืออีกห้าท่านนั้น
จะต้อง เข้าห้องเพื่อรับบทลงโทษนะครับ
ต่อไปขอเชิญคุณหยางหยงเฉียงนักคั่วเกาลัดมาอธิบายเทคนิคในการคั่วให้เราฟังครับ

ว้าว แค่เขาวางมือคนอื่นก็ไม่กล้าคั่ว

อาจารย์หยางครับช่วยเล่าให้สตาร์เชฟของเราฟังหน่อยครับว่า
การควบคุมความร้อนเวลาคั่วเกาลัดนั้นต้องทำอย่างไรบ้าง
เราต้องใช้ไฟปานกลางในการ คั่วเกาลัด อืม

ทรายกับเกาลัดเนี่ยต้องใช้สัดส่วนสามต่อหนึ่งครับ

ความหมายคือเกาลัดหนึ่งโลทรายสามโล

ต่อไปขอประกาศผลประโยชน์ของการแข่งรอบที่แล้ว
จองอิลวูเป็นผู้ชนะในรอบแรก
ตอนนี้ข้อได้เปรียบของเขาก็คือ
คั่วเกาลัด หนึ่งกิโลก็พอแล้ว

ท่านที่มาจากโซนพักผ่อนพวกคุณก็ได้รับการลงโทษ
เการัฐที่คุณต้องคั่วก็คือต่อหนึ่งคนโอ้

ผู้ชายอกสามศอกตัวสูงขนาดนั้นให้คั่วแค่นิดเดียวอะ
ผู้หญิงบอบบางอย่างเรากลับให้คู่ตั้งเยอะ

ใช้ทรายสิบห้ากิโลเหรอ ห้า
กิโล แล้วก็ต้องบวกทรายอีก สิบห้า กิโล
รวมเป็น ยี่สิบ กิโลเลยล่ะ
ผมไม่ค่อยมั่นใจกำลังแขนตัวเองเท่าไหร่เลย

ต้องคั่วเกาลัดคนละสามกิโล

น่าจะระดับปานกลาง ปริมาณกำลังดีค่ะ

เปลือกนอกต้องมันวาว
แล้วก็แกะออกง่าย
รสชาติก็ต้องหวานหอมด้วย

การแข่งขันทดสอบความร้อนในรอบนี้มีเวลา สี่สิบห้า นาที
เอาละครับเมื่อพร้อมแล้วเริ่มได้เลย

ตาร์เชฟใช้ผลในรอบที่แล้ว

สุดท้ายจะลองชิมรสชาติเกาลัด

จะถูกส่งไปห้องลงโทษเพื่อรับโทษลับ

แล้วเราก็มาที่การใช้ไฟ

ควรนำทรายใส่เข้าไปในกระทะก่อน

แล้วก็คั่วทรายให้ร้อนนะครับ